คุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คืองานประติมากรรมงานจิตรกรรมที่เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมอาลัยแด่พระบาท
สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งเป็นผลงานของศิลปินระดับครูและศิลปินระดับครูทุกท่านนะครับจะได้มาจัดแสดงผลงานในงานที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าอาลัยองค์อริยราชันนะครับ
ดังนั้นวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นผลงานที่ยิ่งใหญ่นี้ที่อยู่ในรายการของเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่เราจะพูดถึงงานที่ยิ่งใหญ่นี้จากแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านนะครับคุณจรัญผู้พัฒน์ครับรองกรรมการผู้จัดการสำนักสื่อสารการตลาดศูนย์สรรพสินค้าซีคอนนะครับอาจารย์ช่วงมูลพินิจครับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์และอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำรณศิลปินผู้มีชื่อเสียงระดับครูทั้งสองท่านนะครับวันนี้ต้องขอสวัสดีแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหเราเห็นความยิ่งใหญ่ตรงนี้แล้วนะครับทำให้ประสบกนิกรหลายท่านน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าดังนั้นอยากเรียนถามคุณจรัญนะครับ ถึงการจัดงานครั้งนี้มีที่มาอย่างไรแล้ว ก็การจัดงานจะยิ่งใหญ่แค่ไหนครับ ครับครับครับครับก็ด้วยความอาลัย นะครับแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซีคอนพร้อมกับศิลปิน ชั้นนำชั้นเยี่ยมและศิลปินแห่งชาติ จำนวนสองร้อยท่านนะครับร่วมกันจัดจัดงานนี้ขึ้นมานะครับโดยที่ ครับ ครับ
ก็จะเป็นผลงานที่ผมเชื่อว่ามากที่สุด
เมื่อเทียบกับทุกที่ในในการจัดงานที่นี่ครับ

แล้วก็เป็นผลงานแห่งความตั้งใจ
เป็นผลงานแห่งความจงรักภักดีของศิลปินทุกท่านจริง

จึงได้จัดนำเสนอผลงานต่างเหล่านี้
ให้ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากุณาธิคุณ

ดังนั้นพูดถึงผลงานอย่างที่คุณจรรย์บอก
โอ้โหเป็นผลงานจากศิลปินระดับครู

ขอเรียนถามเรื่องของผลงานที่นำมาจัดแสดงครั้งนี้
รวมถึงของศิลปินทุกท่านครับมีความสำคัญอย่างไรบ้างฮะ
ผมคิดว่าทุกคนนะฮะ ที่เป็นศิลปิน
ย่อมมีความยินดี ที่ได้ร่วมสรรเสริญ
พระบารมี แห่งพระราชปณิธาน

เพื่อเลี่ยงความขัดแย้ง เลี่ยงสงคราม
เพื่อสร้างสันติภาพแก่มนุษยชาติ

รายการครั้งนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่จริงความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นที่ซีคอนนะครับ
ดังนั้นอาจารย์ชูได้พูดถึงผลงานเหล่านี้
เป็นตัวอย่างให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ผมว่าเอาเอาภาพตรงนู้นแล้วกันนะครับ

ใช้กาแฟเขียนด้วยความละเอียดอ่อนมาก งานที่ผมถือว่าเป็นงานที่มีเสน่ห์ นะฮะ อืมครับ ครับ
หลายๆชิ้นนะครับ แล้วก็งานนี่ก็พอดีท่านอาจารย์ช่วงก็อยู่ตรงเนี้ย ครับ
งานนี้ชื่อภาพ องค์อริยกษัตริย์กับพระราชชนนีนะฮะ
ก็เป็นภาพแม่ลูก

จริง ๆ แล้วคืองาน woodcut นะครับเนี่ย ละเอียดอ่อนมาก อ้าวเหรอครับ
ดูแล้ววุฒคัดแกะสลักบนบนไม้อัดที่ที่เขาอัดกันแน่นๆนะฮะ
แล้วก็แกะสลักออกมาทั้งหมดนั่นคือใช้แกะไม่ใช่ใช้เขียน
ชื่อว่าจันลอย คนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมาชื่อว่าจันลอย ครับ
ภาพนี้เหตุที่จันลอยเนี่ยฮะคือในหลวงของเราท่านสมภพที่ต่างแดน
เกิดไกลจากที่นี่มากนะฮะข้ามฟ้าข้ามทะเลมา
และท่านเกิดวันจันทร์ ผมจึงเอาชื่อตรงนี้
เหมือนท่านเนี่ยเป็นดวงจันทร์ที่ข้ามฟ้ามา สู่สยาม อืมครับ
แล้วส่องสว่างทั้งกลางคืนและกลางวันให้กับประเทศนี้
ภาพที่ถ่ายทอดได้อย่างมีความหมาย

ครับอาจารย์ช่วงฮะ อาจารย์ช่วงครับ
ผมชอบรูปภาพเล็กๆที่ทรงเรือใบนะครับครับ
ซึ่งพระองค์ได้รับเหรียญทอง

ผมตั้งชื่อว่าพระมหาชนก
เพราะว่าพระมหาชนกในชาดกเนี่ยนะ
เรารู้ว่าท่านข้ามทะเลแห่งการเกิดแก่เจ็บตายได้ด้วยความเพียร
อันนี้พระมหาชนกของไทยเนี่ย
ท่านจงอาศัยความเพียรข้ามทะเลแห่งความโลภได้ ด้วยความพอเพียง อืมครับ ครับ
คุณจรรย์ครับ อยากให้เรียนย้ำนะฮะว่าในงานนี้
นอกจากจะได้เห็นภาพของศิลปินที่สื่อความหมายถึงการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีแล้ว

ก็มีความพิเศษครับภาพของศิลปินผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็อาจจะมีราคาค่างวด ครับ ครับ
เพื่อให้มีจำนวนมากขึ้น และสามารถ จำหน่ายได้ราคาย่อมเยาลง นะครับอ๋อ อ๋อ ครับ
เราเราเรียนเชิญอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ในหกท่าน นะครับมาเขียน หมายเลขเก้า บนบนผ้าใบนะ ครับขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนครับครับอ๋อครับ
อันนี้เป็นการเขียนสดเลย แล้วก็จะประกอบด้วยลายเซ็นสดด้วยเช่นกัน นะครับครับโอ้โฮ
ภาพนี้จะจำหน่าย เก้าพัน บาทต่อภาพนะครับแล้วก็เงินรายได้ทั้งหมด
ก็เช่นกันเราก็ นำสมทบทุน โรงพยาบาลศิริราชเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่ามางานนี้ได้ชมภาพได้ซื้อภาพในหลายๆต่างระดับราคากันครับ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
คุณจรรย์ฮะย้ำวันเวลาการจัดงานและสถานที่หน่อยครับ
งานอาลัยองค์อริยราชันครับจะจัด วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ครับ ครับ
จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม อาจารย์สองท่านได้ได้ได้บรรยายให้ทราบแล้วว่า ครับ ครับ
เรารวมศิลปินที่มีฝีมือที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมา สองร้อย ท่าน
สร้างผลงานมากกว่า สี่ร้อย ชิ้นนะครับ งานนี้จึงผมเชื่อว่าใน ช่วงเวลานี้
งานนี้จะเป็นงานรวมรวบรวมศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ ก็ขอเชิญประชาชนลูกค้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาชมได้เลยทั้งที่
มาชมความอลังการทางด้านศิลปะนะครับมาดูความยิ่งใหญ่ นะครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวันที่ สิบสอง เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยท่านกอบการวัฒนวรังกูลเนี่ย
ก็จะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยครับ
ครับและที่สำคัญนะครับศิลปินทุกท่านมาด้วยใจจริง
แล้วก็น้อมนำสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดลงในทั้งประติมากรรมและจิตกรรมทุกชิ้นที่คุณผู้ชมได้เห็น
นี่คือตัวอย่างเท่านั้นเองแต่ว่าวันจริงคุณผู้ชมได้เห็นสี่ร้อยผลงาน
เกือบห้าร้อยผลงานนะครับงานจัดแสดงแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ